ชี้แจงฝากคุณปรินาส่งไปถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย

ข้อแรกคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกนะคะ
โดยมีสสรมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนูมองว่ามันจะเป็นทางออก
ที่จะทำให้ประเทศไทยเรามีการเมืองที่มั่นคงอะค่ะ
อย่างที่สามก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ในส่วนตรงนี้คือ เราต้องเรียนตามตรงค่ะว่า

ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมืองไทยมีมานานมากแล้ว
แล้วไม่เคยที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในที่สาธารณะ
แต่ทีนี้ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะคะ
ก็อยากให้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะ
และมันต้องเกิดการพูดคุยกันให้ได้ค่ะเพื่อหาทางออกร่วมกัน
ค่ะอันนี้คือในส่วนของผู้ชุมนุมนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ย หนูเท่าที่หนูได้เข้าร่วมการชุมนุมมา
ตั้งแต่หลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ข้อเรียกร้องเดิมยังมีอยู่
อย่างเช่นการหยุดคุกคามประชาชน
การร่างรัฐธรรมนูญใหม่และการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
เราไม่เคยได้รับการตอบรับจากรัฐบาลเลยแม้แต่ข้อเดียว
แม้กระทั่งข้อที่ง่ายที่สุดก็คือการหยุดคุกคามประชาชน
เรื่องนี้หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องง่ายทำไมรัฐบาลถึงไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนได้
อันนี้ก็อยากจะฝากคุณปรินาถามไปถึงคุณวิจันโอชาจริงว่า
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้ค่ะแค่หยุดคุกคามประชาชนทำไมยังทำไม่ได้เลย
แล้วณตอนนี้ค่ะข้อเรียกร้องมันขยับออกไปมันถูกเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
ก็คือณตอนนี้ความชอบทำของคุณประยุทธ์จันโอชาไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว
ในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี รวมถึงคณะรัฐบาลด้วย
ทีนี้เนี่ย ประชาชนต้องการอย่างเดียวนะตอนนี้อย่างไวที่สุดค่ะ
คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก เพราะว่าตอนนี้ประชาชนไม่ไม่ไว้ใจ
ให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอีกต่อไปแล้วค่ะ
ค่ะก่อนแรกเลยก็ต้องพูดถึงเรื่องการใช้คำว่า
ทุกๆคนเป็นข้อเรียกร้องของทุกๆคนอันนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่ใช่ข้อเรียกร้องของทุกทุกคนอย่างแน่นอนเพราะวันนี้เนี่ยอ่า
มีการมีความแตกแยกที่เห็นต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องข้อเรียกร้องของกลุ่ม
เยาวชนม็อบเยาวชนนี้นะคะเพราะฉะนั้นการใช้การอ้างว่าเป็นข้อเรียกร้องของทุก
คนไม่ถูกต้องนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยคือในเรื่องของที่ว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
ลาออกเนี่ยเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะตัวม็อบเองก็ทราบดีอยู่แล้ว
ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ต้องต้องขอถามเหตุผลต่อว่า ทำไมพลเอกประยุทธ์
ถึงต้องลาออกคะ ถาม คุณเอ๋จะใช้ เวลาเท่านี้นะอะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคือคือน้องมายเขาพูดแล้วมันมันไม่มันไม่ครอบคลุมไง
เป็นการพูดลอยลอยพูดสั้นสั้นอย่างเงี้ลาออกลาออกเพราะอะไรอืม
ทำไมต้องลาออกใช่ไหมเชิญค่ะ ค่ะอันนี้หนูขอชี้แจงเอ่อ
ทั้งทางคุณปรินาด้วยนะคะแล้วก็ทั้งทางผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ที่อาจจะยังสงสัยว่าทำไมคุณประยุจันทร์โอชาถึงต้องลาออกนะคะ
เอ่อถ้าเราดูกันดีๆ หก ปีที่ผ่านมาที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่รัฐบาลคอสชเนี่ย เราได้เห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นของประเทศไทย
เดี๋ยวนะคะความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมีมาก่อนหกปีนะคะมันมีมายาวนานแสนนาน
ทำไมถึงจะมากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่สร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมคะ
หนูไม่ได้ ก็เมื่อกี้พูดว่าหกปีที่ผ่านมา ต้องขออภัยนะคะ

ค่ะ ทั้งนี้นะคะหนูขออนุญาต

แล้วก็ถ้าพี่ปรินาจะขัดก็ไม่เป็นไรค่ะ

ปีที่หนูพูดถึงที่หนูพูดถึงนะคะ
คือหกปีที่ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่เคยกระชับขึ้นเลย

แต่ว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเข้าใจด้วยว่า
ปีค่ะเป็นเวลาที่นานมาก
แล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีควรจะต้องมีศักยภาพมากพอ
ในการที่จะกระชับพื้นที่ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้
จริงแล้วหกปีเป็นเวลาที่นานพอที่จะทำได้
ถ้าคุณประยุจันทร์โอชามีศักยภาพมากพอ
ทั้งนี้คือหนูอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน

ทำไมคุณประยุจันทร์โอชาถึงไม่มีความชอบทำหลงเหลือแล้ว
เรื่องนี้เป็นแค่ส่วนเล็กค่ะเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคม

ก็เลยอยากจะให้ทำความเข้าใจ

เรามีเหตุผลอีกมากมายที่ทำไมคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก
ค่ะทีนี้ความเหลื่อมล้ำเนี่ย แทรกคุณเอ๋นิดเดียวถ้าคุณเอ๋ตั้งคำถามไปทางเขาคุณ
คุณเอ๋เองจะได้พูดน้อยนะเพราะมันจะโยนไปทางเขาหมดเลย

คืออยากจะเข้าใจความคิดของของมายไงคะเลยเลยถามเขา
อยากให้ตอบให้กระชับนึกออกไหมคะไม่ตอบซ้ำไปซ้ำมา
คือความเหลื่อมล้ำที่อ้างว่าเกิดขึ้นในหกปี
สมัยนายกทักษิณยิ่งรักสมัครสุนทรเวศ

ก็มีความเหลื่อมล้ำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันไม่เป็นธรรมที่จะมาโทษ
ว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างของพลเอกประยุทธ์นะคะ
เรียนขอปิดท้ายช่วงแรกโดยให้คุณปรินาได้ใช้เวลาของตัวเองเยอะขึ้นนะคะ
คือถ้าเขาบอกว่าในช่วงหกปีนี้มันไม่ได้ดีกว่าก่อนหน้านี้

ทำไมตอนนั้นไม่ออกมาก่อนหกปีทำไมไม่ออกมา
อยากจะถามว่าถ้าสมมุติว่าธนทรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะออกกันมาไหม
และเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยมันก็มี
ถ้าได้ติดตามจริงนะคะติดตามเรื่องราวการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆในสภาเนี่ยคุณจะทราบเลยว่า

แล้วคุณก็ยังมาพูดอีกว่าอยากให้สสรมาจากการเลือกตั้ง อืม
แล้วส่วนในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ย ปฏิรูปไม่ได้อยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องต่างแล้วก็เรื่องของการยุบสภา

มันไม่สามารถที่จะเอาคนแสนคนเนี่ยอยู่ดีไปไล่ใครออก
หรือเอาไปเรียกร้องให้ยุบสภาขนาดคนล้านคนยังไล่ไม่ได้เลย
ตอนสมัยที่ นายกยิ่งรักอะค่ะล้านคนไล่ค่ะยังไม่ยอมออกเลยตอนนั้นรักษาการนายกรัฐมนตรี
นะคะเพราะฉะนั้นคนแสนคนเนี่ยไล่ใครไม่ได้นะมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน
แล้วก็ในเรื่องของการคุกคามประชาชนเหมือนกัน
ดิฉันพูดชัดเจนว่าใครคุกคามใคร
เราเห็นภาพนะคะตามสื่อมวลชนต่างเยอะแยะมากมายเลย
ชัดเจนเลยว่าใครคุกคามใคร
พักสักครู่มันติดโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ